คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องราวของผู้ต้องหาคดีพยายามฆ่าที่ถูกจับแล้วก็นำตัวไปขังในเรือนจำอยู่ในเรือนจำได้แค่ห้าวัน
สุดท้ายเสียชีวิตในเรือนจำอะค่ะครับนี่เป็นกรณีของนายฉัดชัยกันหาบุตร
ผู้ต้องหาคดีพยายามฆ่าผู้อื่นถูกตำรวจสพประตูน้ำจุลาลงกรจับกลุ่มนะคะ
ตั้งแต่สิบแปดสิงหาคมตอนสองทุ่มเพราะว่านายฉัดชัยคนนี้ไปทำร้ายร่างกายโดยใช้มีดฟันเข้าที่ศีรษะหน้าอกกลางหลังของนายปรีชามุ่งเงินอายุห้าสิบปี
แล้วก็วิ่งไปทำร้ายประชาชนทำลายทรัพย์สินในบริเวณใกล้เคียงด้วย
ตำรวจจับ สิบแปด สิงหาคมตอนสองทุ่ม เรือนจำอำเภอธัญบุรีรับตัวนายฉัตรชัยเอาไว้ ยี่สิบ สิงหาคมตอนหกโมงเย็น
ปรากฏว่ายี่สิบห้าสิงหาคมนายฉัดชัยบาดเจ็บเจ้าหน้าที่ส่งโรงพยาบาลด้านนอกเรือนจำอะนะคะ
และสุดท้ายนายฉัดชัยเสียชีวิตในวันที่ยี่สิบห้าสิงหาคมนี่แหละก็คือไปอยู่ในเรือนจำอำเภอธัญบุรีจังหวัดปทุมธานีได้ห้าวัน
อืมเสียชีวิตเลยทีเนี้ยทางครอบครัวติดใจในสาเหตุการเสียชีวิตค่ะ
สงสัยว่าทำไมเข้าไปอยู่ในเรือนจำแล้วมีบาดแผลตามตัวเต็มไปหมดแล้วก็เสียชีวิตเลยอะ
ถูกทำร้ายร่างกายหรือเปล่า เมื่อวานนี้นางนอมกันหาบุตรอายุห้าสิบสามปีพร้อมด้วยสามีและญาติญาติ
เดินทางไปที่นิติเวชโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติจังหวัดปทุมธานี
เพื่อติดต่อขอรับศพนายฉัดชัยลูกชายนะคะซึ่งเป็นผู้ต้องหาที่อยู่ในเรือนจำคดีพยายามฆ่า
อย่างที่ได้เล่าไป นายฉัดชัยเนี่ยเสียชีวิต
แต่ว่าตามตัวมีบาดแผลเหมือนกับถูกทำร้ายอะค่ะนางสาวกรยากรกัณหาบุตรน้าของผู้ตายบอกว่า
ตอนนี้ไปร้องที่ศูนย์ดำรงธรรมไปร้องหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
เพราะไม่อยากจะให้หลานชายต้องมาตายในสภาพแบบนี้ยืนยันว่าก่อนที่หลานชายจะเข้าเรือนจำธัญบุรี
ยังคงมีใบหน้าเป็นปกติแต่พอเข้าไปแล้วมีบาดแผลทั่วตัวเลย
ที่ตาก็มีรอยฟกช้ำคุณหมอระบุสาเหตุการเสียชีวิตก็คือ
เลือดออกใต้เยื่อหุ้มสมองชั้นนอกเพราะศีรษะได้รับบาดเจ็บ
ทางพนักงานสอบสวนก็บอกว่าต้องรอผลชนะสูตรศพก่อน
แล้วก็ต้องมีการสอบสวนผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งหมดก่อน
ถึงจะสรุปสาเหตุการเสียชีวิตของนายฉัดชัยได้
ส่วนแม่ของนายฉัดชัยก็บอกว่าจะเรียกร้องความยุติธรรมกลับคืนมาให้ลูกชายให้ได้ค่ะ
เพราะไม่เชื่อว่าลูกชายจะอยู่ดีมีแผลเต็มตัวแล้วเสียชีวิต
ทั้งที่ไปอยู่ในเรือนจำเชื่อว่าน่าจะถูกทำร้าย
จากนั้นนะคะทางครอบครัวก็ได้นำศพไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่สำนักสงฆ์ป่าวังปืน
อำเภอคลองหาดจังหวัดสะแก้ว
วันนี้เราให้คุณลำดวนนักข่าวของเราลงพื้นที่ไปคุยเรื่องนี้นะคะ
ไปคุยกับนางนอมคุณแม่ของผู้เสียชีวิตนะคะ
ก็เปิดใจกับนักข่าวของเราว่าครอบครัวเข้าใจดี
ว่าลูกชายถูกทำร้ายมีแผลที่ศีรษะก่อนเข้าเรือนจำ
แต่สภาพศพอะค่ะแผลมันมากกว่านั้น
ไม่ได้มีแผลแค่ที่ศีรษะมีบาดแผลเต็มตัวแล้วบาดแผลเพิ่มขึ้นจำนวนมาก
ก็เลยสงสัยว่าพอเข้าไปในเรือนจำปุ๊บเนี่ยถูกทำร้ายเพิ่มหรือเปล่า
ถึงทำให้เจ็บหนักจนต้องส่งโรงพยาบาลจนเสียชีวิตเนี่ยค่ะ
ก็เลยอยากจะให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องให้ความเป็นธรรม

ก็พบที่ตาค่ะตาเขียวแล้วก็ลำตัวอะไรเนี่ยค่ะ
แต่ที่ศาลนี่มันมีอยู่แล้วค่ะที่โดนทำร้ายนะ
ตอนที่ทะเลาะกันมาทะเลาะกันแล้วแล้วก็มีแผลบาดแผลเข้าไป
ที่ศีรษะ ที่ศีรษะจะมีบาดแผลค่ะข้างหลัง
สงสัยแบบว่าลูกชายโดนกระทำมา โดนโดนกระทำหมายถึงว่าโดนจับ
โดนที่มันมีบาดแผลเพิ่มเติมนะ ค่ะที่ว่าที่เบ้าตาที่
คุณแม่สงสัยคนที่โดนกระทำเนี่ยหมายถึงว่าโดอ่า
เป็นตัวของเจ้าหน้าที่ที่อยู่ข้างในหรือว่าเป็นของเพื่อนที่อยู่ข้างใน
ตอนนี้แม่ยังไม่รู้สาเหตุเพราะว่าแม่เห็นศพน้องแล้วมันแตกต่างกันนะคะ
ที่ที่ได้เจอครั้งแรก นายชัดชัยผู้ตายนี่เสียชีวิตระหว่างการฝากขังนะฮะ
เป็นผู้ต้องหาที่อยู่ระหว่างการฝากขังของตำรวจนะครับแล้วไปเสียชีวิตในเรือนจำ
ซึ่งเรื่องนี้นะครับพันธุ์ตำรวจเอกนรัฐสเวตนันอธิบดีกรมราชธรรมนะครับ
ได้ชี้แจงถึงเรื่องที่เกิดขึ้นนะฮะหลังจากที่มีการวิพากษ์วิจารณ์กันในสังคมเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ
โดยได้บอกเป็นไทม์ไลน์เวลาเลยนะฮะจากเอกสารการชี้แจงของอธิบดีกรมราชธรรมนะครับ
ระบุว่านายฉัตรชัยผู้ต้องหาคดีพยายามฆ่าผู้อื่นนั้น สถานีตำรวจ ประตูน้ำจุฬาลงกรณ์เนี่ย
ได้ขอฝากขังไว้ที่เรือนจำอำเภอธัญบุรีจังหวัดปฐุมธานี โดยเมื่อวันที่สิบแปดสิงหาคมเวลาสองทุ่ม
ในพื้นที่อำเภอธัญบุรีจังหวัดปฐุมธานีเจ้าหน้าที่ได้จับกลุ่มนายฉัดชัย
ฐานก่อเหตุทำร้ายร่างกายโดยใช้อาวุธมีดฟันเข้าที่บริเวณศีรษะหน้าอกและกลางหลังของนายปรีชามุ่งเงิน
แล้วก็วิ่งเข้าไปทำร้ายประชาชนรวมถึงทำลายทรัพย์สินในบริเวณใกล้เคียงจุดเกิดเหตุอีกด้วย
ในช่วงเวลานั้นนายฉัดชัยอยู่ในอาการคลุมคลั่ง
ทำให้ชาวบ้านต้องเข้าล้อมจับและมีการทำร้ายนายฉัดชัย
เพื่อให้สามารถควบคุมตัวได้แล้วก็ควบคุมตัวไว้ได้
จากนั้นตำรวจก็เข้ามาควบคุมตัวต่อซึ่งนายฉัดชัยได้ยอมรับว่าใช้มีดทำร้ายร่างกายนายปรีชาจนบาดเจ็บจริง
ตำรวจจึงนำตัวไปสอบสวนดำเนินคดีแล้วก็มาฝากขังไว้ที่เรือนจำธัญบุรีปฐุมธานี
หลังจากนั้นเรือนจำอำเภอธัญบุรีได้รับตัวนายฉัดชัยไว้
เมื่อวันที่ยี่สิบสิงหาคมเวลาสิบแปดนาฬิกานะครับ
แล้วก็มีการตรวจร่างกายของนายฉัดชัยพบว่ามีบาดแผลจากการถูกทำร้ายที่บริเวณเบ้าตาด้านซ้าย
ขาดสามแผลซึ่งได้รับการเย็บมาแล้วรวมสิบห้าเข็ม ซึ่งนายฉัดชัยแจ้งว่าเป็นการถูกทำร้าย
ก่อนที่จะถูกส่งตัวมาฝากขังที่เรือนจำอธิบดีกรมราชธรรมชี้แจงเพิ่มเติมนะครับ
บอกว่าต่อมายี่สิบห้าสิงหาคมนายฉัดชัยยังคงมีอาการบาดเจ็บอยู่
ทางเรือนจำก็เลยนำตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลภายนอกนะฮะเป็นการส่งไปรักษาแบบฉุกเฉิน
แต่สุดท้ายแล้วนายฉัดชัยก็เสียชีวิตที่โรงพยาบาล
ในวันที่ยี่สิบห้าสิงหาคมนี่แหละเวลาเก้านาฬิกาสิบนาที
ซึ่งอธิบดีกรมรัชธรรมยืนยันว่าการเสียชีวิตของนายฉัดชัย
ไม่ได้เกิดจากการถูกทำร้ายในเรือนจำแต่อาจได้รับบาดเจ็บ
ขณะที่ถูกประชาชนที่มาช่วยกันจับกลุ่มตัวในช่วงแรกเนี่ย
รุมทำร้ายร่างกายเป็นการบาดเจ็บก่อนที่กรมรัชธรรม
จะรับตัวมาควบคุมดูแลซึ่งพอมาถึงก็ได้รักษาตัวผู้ต้องขัง
อย่างเต็มกำลังแล้วโดยขณะนี้ได้ตั้งกรรมการขึ้นมาสอบสวน
ข้อเท็จจริงในกรณีดังกล่าวเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ค่ะทีมข่าวก็เลยไปที่จุดเกิดเหตุ
จุดที่นายชัดชัยไปก่อเหตุทำร้ายร่างกายคนอื่นจนถูกจับอะนะคะ ครับ
ซอยรังสิตนครนายกสิบสามแยกหนึ่งอำเภอธัญบุรี
ก็นายฉัดชัยไปก่อเหตุใช้อาวุธมีดนี่แหละค่ะ
ทำร้ายประชาชนจนได้รับบาดเจ็บแล้วก็ถูกตำรวจจับที่เกิดเหตุอยู่บ้านเลขที่สิบค่ะ
ปรีชามุ่งเงินอายุห้าสิบปีคนที่ถูกทำร้าย
ก็เล่าให้ฟังว่าวันเกิดเหตุก็คือสิบแปดสิงหาคม
ตัวเองอยู่ในบ้านกับภรรยากับญาติมีผู้หญิงวิ่งเข้ามาในบ้าน
แล้วก็ร้องขอความช่วยเหลือจากนั้นเนี่ย
ก็มีผู้ตายวิ่งตามมาพูดจาไม่รู้เรื่อง
เขาพยายามไล่ออกจากบ้านแต่ก็ไม่ยอมออก
ผู้ตายก็ไปหยิบมีดถางย่าเสียบอยู่ข้างฝาบ้านนะคะ
เอามีดออกมาเอามาฟันกระจกตู้ที่อยู่ในบ้าน
นายปรีชาพยายามเข้าไปห้ามพยายามผลักดันให้ออกจากบ้านไป
ถูกผู้ตายใช้มีดฟันที่หัวแล้วก็ใช้มีดฟันที่ตัว
เย็บไปหลายเข็มเลยอะค่ะ ครับ
ผู้หญิงบอกว่าจะฆ่าจะฆ่าหนูจะฆ่าหนู
ก็วิ่งไปแล้วมันก็วิ่งหายไปหลังบ้านเลย อืม
หายไปหลังบ้านแล้วผมก็เฮ้ยขึ้นมาทำไมวะขึ้นมาอะไร
บอกมึงอย่าขึ้นมานะแจ้งความจับแล้วขึ้นมาทำอะไรบุกลุก
แล้วจนแบบว่ามันถือพอมันชักมีดในบ้านเนี่ย

มีดคล้ายๆมันมีดถากหญ้ามีดถากหญ้ามีดผมเนี่ย
คือมันจะฟันนั่นแหละมันแบบเนี่ยผมก็หลบหลบจน
โดนตอนไหนตอนไหนเราไม่รู้ตัวแล้ว อืมอ๋ออ๋อนี่คือคือบาดแผล
ใช่ครับ นี่ครับ นี่ ครับ อันนี้มันเย็บเย็บเย็บเย็บไหมเนี่ย
เย็บครับเย็บหมดเลยนี่เอาเมื่อวานไปเอาไหมออกแล้ววันซื้อ
ผู้เสียชีวิตเป็นการส่วนตัวเลยนะคะมารู้ทีหลังว่าเคยเป็นเพื่อน
กับน้องชายที่ทำงานด้วยกันตอนนี้นายปรีชาเองก็ต้องหยุดงาน
มารักษาตัวแล้วก็ต้องซ่อมแซมบ้านด้วย
เนี่ยค่ะก็เป็นแผลเต็มตัวเหมือนกัน
ส่วนเรื่องการเสียชีวิตที่เกิดขึ้นก็รอผลการสอบกันต่อไปนะครับ